โอ้โหใส่ สูตร มาเลยเป็นโอปป้าอะไรวันนี้ หิว หิว

แต่ว่า ท่านตาบอกว่า
ถ้ายังไม่เจอหญิงสาวทั้งสองคน

แต่ไอ้ที่ถือมามันไม่ใช่ผอบมันคืออะไร

และสำหรับเมนูวัตถุดิบของเรา

นี่ลูกเนียงแบบนี้แล้วเอามาจุ่มกับมะพร้าวเนี่ยโหรสชาติเด็ดมากเลยนะฮะ
ใช่ปกติจะกินกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่านี้เขาเอามากินเพื่อดับความเผ็ดดับความเปรี้ยว
แต่ว่านอกจากลูกเนียงแล้วเนี่ย มีลูกปุดด้วยนะครับ ค่ะ ลูกอะไรนะ

พูดอะไรได้ยินตอนเช้าประจำเลยนะ

เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าลูกปุดจะมีลักษณะอย่างไรแล้วอร่อยขนาดไหน
ติดตามในสกู๊ปพิเศษชุดนี้ครับ
เอาไว้ให้ดีเพราะวันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกท่านไปชิมเมนูสุดเด็ด

เริ่มกันที่เมนูแรกสุดอร่อยกับลูกเนียงต้มจีมมะพร้าว

ไม่จุ่มเปล่าเลยลูกเออมันควินมันควินนี่ทำไมนี่ไม่รู้กินเป็นไหมแม่นกิน
เป็น afternoon tea ซีฟู้ดเปล่าใส่เกลือและได้น้ำผึ้ง
เอาจุ่มกับลูกเนียงลูกเออว่ามันกวินว่ามันกวิน
ยั่วน้ำลายกันด้วยเมนูลูกเหนียงต้มจิ้มมะพร้าวเมนูทานเล่นยอดฮิตของคนภาคใต้
เมนูนี้ทางภาคใต้จะนิยมทานคู่กับน้ำชาเปรียบเสมือนเป็นอาฟเตอร์นูนที
เป็นขนมทานเล่นในยามบ่ายนั่นเอง ซึ่งรสชาติของเมนูลูกเนียงต้มจิ้มมะพร้าว
จะมีรสสัมผัสคล้ายกับทานเกาลัดยิ่งถ้านำไปทานคู่กับมะพร้าวขูดผสมเกลือและน้ำผึ้ง
บอกได้เลยว่าร่อยย่างแรงนี้ สำหรับใครที่อยากจะทานเมนูนี้
บอกได้เลยว่าจะต้องใช้ความอดทนสักหน่อยเพราะเราต้องนำลูกเนียงไปต้มถึงสองรอบ
โดยรอบแรกจะต้มให้รกของลูกเนียงหลุดรอบที่สองต้องต้มลูกเนียงกับขี้เท่าและใบคอย
จากนั้นก็นำมาล้างหลายน้ำก่อนจะนำไปปรุงรสใส่มะพร้าวขูดเพียงเท่านี้
เราก็จะได้ลูกเนียงต้มจิ้มมะพร้าวแสนอร่อยแล้วถ้าใครเป็นสายแซ่บ
เราขอแนะนำเมนูยำลูกปุดสุดแซ่บจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บมันเผ็ดมันแผด
แซ่บมาถึงสวง เห็นแล้วโอ้โหก็เปรี้ยวปาก
เนื่องจากผลไม้ชนิดนี้จะขึ้นอยู่ในพื้นที่เขตป่าไม้
จึงทำให้การเก็บผลของมันทำได้ยากนั่นเอง
ซึ่งลูกบุตรคนจะนิยมทานแบบดิบมากกว่าสุก
เนื่องจากตอนดิบมันจะมีรสชาติเปรี้ยว
เหมาะแก่การนำมาทำยำเป็นที่สุด
แต่ถ้าหากลูกปุดสุกงอมได้ที
มันจะมีรสชาติหวานอร่อยชุ่มคอ
หากใครอยากแซ่บแบบสาวในคลิป
ก็ลองหาซื้อลูกปุ๊ดมายำดูนะจ๊ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูเด็ด
จากผลไม้ประจำท้องถิ่นที่เราคัดสรร
มายั่วน้ำลายให้คุณผู้ชมในยามเช้าแบบนี้นะจ๊ะ